ที่นายออฟบอกว่าน้องหญิงตกรถเทรลเลอร์

แต่ทีนี้ไปมามันก็น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนั่นแหละ
แต่มาดูทางฝั่งของนายออฟบ้างค่ะ

ก็มีการร้องขอความเป็นธรรม
ยื่นหนังสือต่อพนักงานสอบสวนสพบังปะอินค่ะ
บอกว่าอยากให้รวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าน้องออฟไม่ได้

เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
อันนี้คือทางฝั่งครอบครัวของนายออฟแล้วก็ทนายบอกนะคะ

คุณพ่อของนายออฟก็คือคุณพ่อสมควรดาราคำ

เอาหนังสือมายื่นด้วยมาร้องขอความเป็นธรรม
ต่อพนักงานสอบสวนสพบางปะอิน
เพราะว่าทางครอบครัวก็เชื่อ
ว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องหญิง
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้น้องหญิงเสียชีวิตเป็นอุบัติเหตุ

บอกว่าได้เข้าเยี่ยมลูกชายในเรือนจำที่อายุทยา
ลูกชายก็มีอาการเครียดแล้วก็มีอาการกังวล
รวมถึงลูกชายหมายถึงนายออฟเนี่ยนะคะ
เป็นห่วงทั้งภรรยาแล้วก็ลูกชายของนายออฟ
ตอนนี้นายออฟอยู่ในเรือนจำ
แล้วก็ไม่มีคนดูแลภรรยาแล้วก็ลูก
โดยนายออฟก็ยืนยันค่ะว่าไม่ได้ฆ่าน้องหญิง
แต่ทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
น้องหญิงตกจากรถเทรลเลอร์

ว่านายออฟเนี่ยฝากพ่อมาบอกว่าพ่อ ช่วยไปหากล้องวงจรปิด

แล้วก็ไปตามหารถกระบะสีขาวที่มีหลังคา

เพราะว่ารถกระบะสีขาวที่มีหลังคาเนี่ยเป็นคันที่ในออฟไปขอความช่วยเหลือ
เพื่อให้ยกน้องหญิงขึ้นรถเทรลเลอร์เพื่อจะพาไปส่งโรงพยาบาล

ดังนั้นตอนนี้คุณพ่อก็บอกว่าอยากตามตัวเจอจังเลย
คนที่ขับรถกระบะสีขาวมีหลังคาคือใคร
เป็นพลเมืองดีช่วยออกมาแสดงตัวหน่อย
เพราะว่าอย่างน้อยอันนี้ถือว่าเป็นพยานบุคคลที่สำคัญ
จะช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับนายออฟได้
ฟังเสียงคุณพ่อพูดหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณพ่อก็ให้ข้อมูลแบบนี้

หนึ่งคุณผู้ชมที่เราก็เคยนำเสนอไปว่า

จ่ายเงินให้ตำรวจสามแสน
เพื่อขอเปลี่ยนสำนวนจากคดีฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุ
เราก็ถามเรื่องนี้กับทางคุณพ่อด้วยเหมือนกันนะคะ

ที่บอกว่ายัดเงินให้ตำรวจสามแสนเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลย
ครอบครัวพ่อเนี่ยหาเช้ากินค่ำจะไปเอาเงินที่ไหนตั้งสามแสน
แล้วก็ครอบครัวก็มีการยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ
ดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วพ่อบอกด้วยบอกว่าจะไม่มีการยอมความอะไรเลยนะ
สารนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยหนึ่งตุลาคมนี้ เก้าโมงเช้านะคะ
ทีนี้เราก็ไปพูดคุยกับทนายความกันบ้างค่ะ
ทนายความก็คือทนายความเวชยันชมพูบุตรนะคะ
เปิดเผยว่าตอนนี้ทีมสืบสวนของกองปราบรามที่เข้าร่วมพูดคุย
แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในบางประเด็นกับนายอ๊อฟเนี่ย
ยืนยันว่ามีความบริสุทธิ์จริง
จากพยานหลักฐานต่างที่ได้รวบรวมเอาไว้

ส่วนเรื่องของการขอความเป็นธรรม
เพราะว่าต้องการให้ตำรวจส่งผลชนะสูตรของน้องหญิง
ให้กับทางสมาคมแพทย์นิติเวศแห่งประเทศไทย
ราชวิทยาลัยพยาธิแพทยศภา
ตรวจสอบแล้วก็ตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เพราะว่าอยากให้เป็นไปตามหลักวิชาการทางนิติเวทย์
เนื่องจากผลที่มันออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็มีหมอลงความเห็นคนเดียว
รวมถึงไม่ได้ชำนาญทางนิติเวชโดยเฉพาะ
ทีนี้มันก็อาจจะส่งผลทำให้คาดเคลื่อนได้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ได้รับหนังสือเอาไว้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการประสานตำรวจกองปราบ
แล้วก็ชุดทำงานคดีนี้ให้ติดตามความคืบหน้า
เพราะว่าคดีนี้คือหลายคนก็ยังรอคำตอบ
แล้วก็รอความจริงให้มันคลี่คลายอยู่นะคะ